กลับมาช่วงนี้มาอัปเดตข่าวนี้กันหน่อยค่ะช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมรวมไปถึงคุณสองคนนะคะ
ต้องบอกแบบนี้นะคะเมื่อวานนี้ห้างดังใจกลางกรุงเทพแตกกันเลยทีเดียวค่ะ
ซึ่งอย่างที่คุณผู้ชมเห็นก็คือชาวแพนกวินนี่ชื่อด้อมเขา
แฟนคลับของทั้งคู่เนี่ยมาให้กำลังใจกันล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ
ซึ่งทันทีที่น้องปรากฏตัวบอกเลยว่าโอ้โห เสียงกรี๊ดสนั่นต้อนรับเป็นแบบล้นหลาม
ได้เจอน้องในงานอีเวนต์สุดปังแบบนี้ก็ต้องจ่อไมค์อัปเดตให้แฟนได้หายคิดถึงกันสักหน่อยนะคุณนะ
เพิ่งจะปล่อยโคเวอร์ใหม่กับเพลงนอกสายตา
ปล่อยไปไม่กี่วันกระแสตอบรับดีเกินคาดนะ
ซึ่งบนเวทีเมื่อสักครู่นี้ค่ะน้องก็ร้องให้แฟนได้ฟังเป็นครั้งแรก
ถึงแม้จะบอกว่าแอบตื่นเต้นอยู่เหมือนกัน
แต่แฟนก็ช่วยกันร้องอย่างเต็มที่โอ้โหด้อมน่ารักมากอะ
ส่วนน้องบิลกิ้นก็ไม่น้อยหน้านะคะซุ่มทำเพลงใหม่อยู่
แฟนจะได้ฟังกันอย่างแน่นอนในเดือนหน้า
แล้วก็จะทยอยปล่อยเรื่อยจนถึงปีหน้าเลยล่ะค่ะ
ยังไม่หมดคุณผู้ชมค่ะจัดเต็มให้แฟนบันเทิงไทยรัฐแบบจุก
ก็คือช่วงปลายปีนี้น้องพีพีกับน้องบิลกิ้นเนี่ย
การดนตรีนานาชาติของญี่ปุ่นค่ะ
น้องบอกนะว่าตอนนี้เนี่ยความคืบหน้าก็คือ
ทางทีมงานได้อัปเดตเพลงมาให้บ้างแล้ว
เดือนหน้าเนี่ยก็จะมีการล็อกคิวซ้อมกันเกือบทั้งเดือน
ผู้จัดการพี่หวานเจี๊ยบบอกว่าการซ้อมเนี่ยมีทั้งหมดสิบแปดคิวค่ะ

ซึ่งก็จะมีทั้งโชว์เดี่ยวโชว์คู่นะจ๊ะ

เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปฟังเสียงของน้องกันสักนิดนึงค่ะ
เหมือนทางทีมมันก็อัปเดตเรื่องเพลงกลับมาบ้างแล้วครับผม

ก็เดือนหน้าก็ล็อกแบบซ้อมแบบเกือบทั้งเดือนเลยเนาะ

จริงเพลงตอนนี้ก็ลิสต์ไว้เสร็จหมดแล้วครับ

มันก็มันก็จะมีพวก detail เล็กน้อย
เช็คเรื่องกราฟิกที่นู่นหรืออะไรอย่างนี้ที่

ที่อาจจะมีสลับขึ้นมาร้องเดี่ยวบ้าง
แต่ว่าจริงๆก็ก็จะเป็นโชว์ที่ร้องคู่กันเป็นหลัก โอ้โห สุดยอดเลยนะคะแฟนๆถ้ายังไงติดตามกันด้วยแล้วกันนะคะ จะบอกว่าสายวายสายจิ้นในที่ญี่ปุ่นตอนนี้ดังมากค่ะ ก็ขอให้ประสบความสำใช่ค่ะมาก